เบรกเรื่องร้ายๆกันก่อนนะคะ ไปดูเรื่องดีๆ ที่คนก็ชื่นชมกันบนโลกโซเชียลนะคะ ปลาปักกระเป้าค่ะติดอยู่ในอวนมีพลเมืองดีพยายามพยายามที่จะไปช่วยเขาออกมาค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะปลาปักกระเป้านะคะหนามทุเรียนต่างดำว่ายติดอวนตาข่ายดักปลาของชาวประมง บริเวณใต้ท้องทะเลไทยอ่าวฉลกหลำหมู่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งหนุ่มรายหนึ่งที่ดำน้ำอยู่เขาได้ไปเห็
แล้วก็ใช้เศษขวดแก้วที่แตกหักบริเวณนั้นเนี่ยช่วยตัดตาข่ายอย่างสุดความสามารถ จนที่สุดแล้วนะคะ ปลาปักกระเป้าผู้เคราะห์ร้ายก็ได้รับอิสรภาพคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งอย่างปลอดภัยค่ะ ก็ถือเป็นโชคดีอย่างมากเลยนะคะ ที่มีมนุษย์มาพบได้ทันเวลา แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมีปลาสองตัวนะ อ๋อ ใช่ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เขายังตัวตัวเล็กอยู่เลย แต่ว่าคือคงคงตกใจด้วยเนาะเพราะว่า ติดอวนเลย พองตัว

เออ นะคะ ก็ไม่มีอาการตื่นคนด้วยสำหรับปลาทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็เป็นการไหว้ให้กำลังใจทั้งคนทั้งเพื่อนปลักกระเป้าผู้เคราะห์ร้าย ผู้ชมก็แหมแห่กันแชร์คลิปนี้กดไลค์กันเพียบเลยนะคะ อืม เออ ค่ะ ขอบคุณน้องเฟื่องนะคะ ปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักน่ารักจริงๆค่ะ หลังจากที่ เราใส่อารมณ์กันมาหลายข่าวเลยนะคะอันนี้ก็ใช่ ใช่ ค่ะ